อ่านคำวินิจฉัย ให้คู่กรณีฟังแล้วนะครับ

นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้
ผู้แทนผู้ร้องและผู้แทนผู้ถูกร้องมาศาล
ศาลมนได้อ่านคำวินิจฉัยที่ศาลมนได้อ่านคำวินิจฉัยทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้คู่กรณีฟัง
แล้ว และให้ถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดย
ชอบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศ

เจ็ดสิบหก ให้คู่

จฉัย เรามีพื้น